ในท้องถิ่นชนบทซึ่งชาวบ้านยังคงยึดมั่นในพระศาสนาอย่างแน่นแฟ้นนั้นถือว่าวันพระเป็นวันศีลจะไม่ต้มรังไหมหรือสาวไหมในวันนั้นเพราะเป็นคลำหมายถึงเป็นสิ่งต้องห้าม ส่วนงานบุญทอดกฐินมีประเพณีทำผ้าจีวรให้เสร็จในวันเดียว
ผู้ที่มาลงแรงจะต้องสมาธานศีลก่อนลงมือทำ
เริ่มตั้งแต่เก็บฝ้ายมากรอในตอนเช้า

ตัดและเย็บจนแล้วเสร็จเป็นผืนจีวร
นับเป็นงานบุญที่เห็นผลทันใจจากความศรัทธา
และบังเกิดความเพลิดเพลินในหมู่ผู้ร่วมงาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน